มาตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อย
แต่ว่าตัวเลขที่ออกมายังไม่ใช่ผล

วันนี้อยู่นะครับเอาไปดูกันหน่อยนะฮะ

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง รายครับ

วางใจไม่ได้สิบสองศพขออภัยเอาถูกต้องแล้วนะ
รายนะฮะทีนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายแล้วก็ตอนนี้
รักษาหายกลับบ้านไปแล้วก็ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะฮะ
ทีนี้เนี่ยการระบาดถ้าเกิดนับรวมตั้งแต่เมษายนหกสี่มาแล้ว
รวมแล้วก็ สองล้านสองแสนหกร้อยเก้าสิบห้า ราย รักษาหายก็เยอะ สองล้านหนึ่ง
ยังอยู่ที่โรงพยาบาล สามหมื่นสามพัน นะครับต้องติดตามกันว่า
หลังจากไปเคาน์ดาวน์ฉลองปีใหม่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
นี่ถ้าดูจากกราฟนะคะ ก่อนหน้านี้สักประมาณ สองพัน ปลายๆแล้วก็เริ่ม สามพัน มาได้สัก สองถึงสาม วันแล้วนะคะ เริ่มขยับ
แล้วโอมิครอนจะเล่นงานพวกเราหรือเปล่าต้องจับตาดูต่อ
ส่วนข้อมูลที่บอกว่าเป็นแล้วอาการเบาการเสียชีวิตน้อยเนี่ย
อันนี้เป็นการพูดเบื้องต้นนะยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมายืนยันอย่างแน่ชัดนะคะ
เกี่ยวกับโอไมครอนนะคะทีนี้พูดถึงโอไมครอนแล้วมาดูสถิติ
สถิติตั้งแต่เราเปิดประเทศมานะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงณวันนี้
สติสถิติของโอไมครอนดูจากกราฟนี่มันจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลก
และเป็นอันดับที่สองของเอเชียเกี่ยวกับเรื่องของผู้ติดเชื้อโอมิครอนนะคะ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ
ระบุว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำการตรวจคัดแยกสายพันธุ์โควิด
ในกลุ่มผู้ติดเชื้อตั้งแต่เปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
พบผู้ติดเชื้อโควิดโอมิครอนสะสม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย
เป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ หกร้อยยี่สิบ ค่ะ ติดในประเทศ ห้าร้อย
และตอนนี้กระจายไปแล้วทั้งหมด สามสิบเจ็ด จังหวัด ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ
อย่างไรก็ตามจากตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ไทย
มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนเป็นอันดับที่สิบห้าของโลก
อันดับที่สองของอันดับที่หนึ่งของอาเซียน
แต่หากนับทวีปเอเชียเป็นอันดับที่สองค่ะรองจากอินเดียนะคะ
อินเดียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโอไมครอนสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด มากกว่าไทย หนึ่งร้อย
น้อยจังเลยอะห่างกันแค่ร้อยกว่าเอง
นอกจากนี้สบคยังรายงานตัวเลขผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะ
ตั้งแต่มีการเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
พบว่ามีผู้เดินทางมามากกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น คน
และพบผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ
โดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยเฉพาะตัวเลขเอาเมื่อวานนี้ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ไปเลย หนึ่งมกราคมวันเดียวมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ อืม
อันนี้นับเฉพาะต่างประเทศนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสองรายค่ะ
นั่นไงแค่วันเดียวแล้วเนี่ยนะฮะไปดูที่อุบลกันหน่อยครับ
สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนามแล้วนะครับ
อีกครั้งหนึ่งด้วยย้ำว่าเตรียมเปิดอีกครั้ง
หลังพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นหลักร้อยติดต่อกันมาสี่วันแล้ว
ล่าสุดเมื่อวานยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมาสามร้อยสี่รายครับ
โดยจะเปิดใช้โรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานีวิทยาเขตบ้านยางน้อยที่มีหกร้อยเตียง
คลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะร้าน เอกมัยเป็นร้านอาหารกึ่งผับนะในตัวเมืองอุบล
ตอนนี้คลัสเตอร์จากร้านนี้สะสมไปแล้วติดเชื้อไป สี่ร้อยแปดสิบสอง ราย
สัมผัสเสี่ยงสูงอีกต้องกักตัวอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ซึ่งผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้กระจายไปแล้ว สิบเจ็ด อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี
แค่ร้านนี้ร้านเดียวนะ เออมาเที่ยวกัน คนมาเที่ยวอะเนอะ แล้วก็กลับบ้านเนอะ

ทีนี้ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะรับมือการระบาดหลังปีใหม่
ไปตรวจแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะมีสองจุด
สถานีหมอชิดและสถานีรถไฟหัวลำโพง
ไปตรวจได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงสามมกราคมก็คือพรุ่งนี้
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและสร้างความมั่นใจ
หลังจากที่เดินทางกลับจากการทำงาน
ขออภัยนะคะจากการเดินทางกลับภูมิลำเนา
และก็จะต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพ
ก็คือสถานีใหญ่แหละค่ะหมอชิด
แล้วก็สถานีรถไฟหัวลำโพง